ไปดูเรื่องของโควิดสิบเก้าบ้างเขาบอกแล้วว่า
เมื่อวานนี้คุยกันว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องหาอะไรสำรองสำรองไว้ทำ
หรือว่าทำเพิ่ม เพิ่ม เผื่อเผื่อเกิดวิกฤต คนนี้เขาเกิดวิกฤตเหมือนกัน
คือเดิมเนี่ยเป็นเจ้าของไร่มันสัมปะหลังครับคุณผู้ชมครับ
แต่ปรากฏว่าคือผลผลิตมันมันเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วเกิดผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วย
ทำยังไงรู้ไหม เปลี่ยนไร่มันเป็นสวนดอกไม้เมืองหนาว
แล้วคราวนี้คนเข้าเพียบสิครับนี่แหละฮะ

ได้นะฮะศึกษาให้ดีเกษตรจังหวัดไปปรึกษาเขา
นะฮะ นี่คือไร่ทองชมพูนะครับตั้งอยู่ที่บ้านยางสินชัยตำบลเหล่า นะคะ
อำเภอโกสุมพิสัยครับแต่ก่อนปลูกมันสัมปะหลังกว่าเจ็ดสิบไร่ครับ
ขณะนี้เจ้าของไร่บอกว่าปรับเปลี่ยนมาปลูกพันไม้ฤดูหนาวแล้ว
เช่นต้นมะกะเร็ดต้นคัตเตอร์ต้นสร้อยทองต้นสร้อยไก่
ดาวเรืองทานตะวันแม้กระทั่งเวอร์บีน่าก็ปลูกได้
แล้วก็จัดแต่งสวนให้เป็นที่นั่งเล่นมีหน้าต่างเอาพร็อพ
อากาศบริสุทธิ์ชมพระอาทิตย์ตกดินถ่ายรูปกับดอกไม้สวย
บางวันนะครับมีพรีเวดดิ้งด้วย นี่นี่นี่ อย่างคู่นี้ก็ มา นะฮะ เออ นี่ไงนี่ไ ง
นอกจากนี้ยังแบ่งพื้นที่บางส่วนนะครับเนี่ยฮะคือต้องทำแบบสวนผสมด้วยนะครับ ครับ
คือปลูกแตงโมถั่วฝักยาวแล้วใช้ปุ๋ยอินทรีย์โอ้อันนี้ตามรอยพ่อเลยนะ
ไม่ใช้สารเคมีครับที่ทำให้เกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวนะครับ
พี่ทศวรรษทองเจริญอายุสี่สิบสามปีเนี่ยเป็นเจ้าของไร่
พี่ก็เป็นพนักงานสาธารณสุขโรงพยาบาลสุขภาพตำบลยางสินชัยนะ
แล้วก็เป็นเจ้าของไร่ทองชมพูนี่แหละเล่าบอกว่า
สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนไร่มันสับปะหลังมาเป็นสวนดอกไม้
ก็เพราะว่าผลผลิตมันสัมปะหลังเนี่ยมันเริ่มไม่ค่อยดี
แน่นอนครับมันสัมปะหลังเป็นพืชหนึ่งที่มีราคาผันผวนมากนะครับ
จึงปรับเปลี่ยนมาเป็นไร่สวนผสมเริ่มปลูกแตงโมถั่วฝักยาว
แล้วก็ทำสวนดอกไม้ไปด้วย เอาพันดอกไม้เนี่ยมาปลูกไว้
ต้นเพื่อทำเป็นที่ท่องเที่ยว ใช่ครับ ก็ดีนะฮะ
และขณะนี้นะขอโทษเมล็ดพันธุ์ดอกไม้เมืองหนาวเนี่ยนะ
ขยายพันธุ์เองได้แล้วไม่ต้องซื้อครับ เออนะครับ ครับ
รังแต่จะได้ขายแบบนี้นะฮะใครจะไปชมดอกไม้เมืองหนาวที่นี่นะครับ
ที่ไร่ทองชมพูไปกันได้เลยนะครับ ค่าเข้าชมสวนค่าเข้าไปถ่ายรูปอะไรแบบนี้ สามสิบ
แล้วเข้าชมได้ตลอดทั้งวันครับ โอ้บรรยากาศไม่ได้แพ้ทางภาคเหนือเลยนะ
ดีจังเลยอะมันอยู่ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ
ใกล้กรุงเทพเข้ามาทุกทีเราก็เดินทางไปง่ายนะคะ